การเปิดเผยข้อมูลนะครับที่เอกสารอะไรที่เราขอไปเนี่ย
ก็มีการชี้แจงบางส่วนก็คือไม่ไม่ชัดเจนเนาะ
ทางจังหวัดก็เลยตั้งคณะกรรมการเข้ามาตรวจสอบเรื่องนี้
ข่ายนะครับเข้าไปตรวจสอบครับ
อันนี้ในการตรวจสอบข้อที่จริงหาผู้รับผิดชอบนะครับนะฮะก็ตั้งคณะกรรมการร่วมกัน
เพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยทางผู้รับเหมาที่เขาเข้ามาชี้แจงอธิบาย
เขาก็บอกว่าเขาก็รู้ว่าเป็นอาคารเก่าแต่ไม่คิดว่ามันเป็นโบราณสถานนะ
ไม่มีแบบนะครับทำไปซ่อมไป

อันนี้คือคำตอบจากผู้รับเหมา
แล้วมีข้อไหนอีกบ้างคะคุณธีรวุฒิเท่าที่ได้คำตอบแล้วก็ ในส่วนของก็พอดี
เจ้าของพื้นที่ก็คือว่าในส่วนของกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์
ท่านรองอธิบดีนะครับก็เข้าร่วมประชุมด้วย
นะครับแล้วก็มีสำนักกรมศิลปากรนะครับ
ทางท่านรองอธิบดีก็บอกว่าจะทำการฟื้นฟูบูรณะนะครับขึ้นมา
โดยให้ในส่วนของสำนักงานศิลปากรที่เจ็ดซึ่งท่านก็เข้ามาร่วมด้วย
ก็จะมาเป็นผู้ศึกษาออกแบบ
เพื่อที่จะทำการฟื้นฟูบูรณะตัวนี้ขึ้นมา
ในส่วนของงบประมาณหรือว่าการจัดการ
ทางกรมอุทยานก็จะเป็นคนดูแลรับผิดชอบ

ครับ ก็จะเริ่มดำเนินการ
แล้วก็ในส่วนของทางทางเครือข่ายนะ
เราก็กังวลว่าโอเคมีกระบวนการแบบนี้ปุ๊บเนี่ย
ในส่วนของภาคประชาชนหรือว่าคนที่สนใจทั้งประเทศรวมถึง
ทั้งโลกเนี่ยเขาเราจะทำยังไงเนี่ย
ก็ทางจังหวัดก็เราขอให้ตั้งคณะกรรมการติดตาม
เพื่อที่จะชี้แจงให้คน
ความคืบหน้าในการเมืองการจนแล้วเสร็จนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยเราขอไปแบบทุกสัปดาห์เลยนะ

เพราะมันมีหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในบ้านเรา

อันนี้คือแล้วมีเพิ่มเติมไหมคะ
อันนี้คือที่สรุปทั้งหมดนะครับที่เรา
ตามนะครับ อ่างั้นฉันขอกลับไปถามเบื้องต้นก่อนเลยนะคะ
ตกลงกรมศิลป์ได้รับเรื่องนี้ก่อนที่เขาจะลื้ออาคารกันไหมคะ
กรมศิลป์แจ้งบอกว่าเรื่องนี้ได้รับ
แต่ว่าอยู่ในระหว่างการดำเนินการเลยไม่มีแบบ

บอกว่าเคยได้รับเรื่องว่าให้ยื่นขึ้นโบราณสถานนะฮะ
แต่ว่าก็ยังไม่ได้ตอบเพราะว่าอยู่ในช่วงของดำเนินการ
แล้วแล้วทางกรมอุดได้บอกไหมคะว่า
ถ้ามันอยู่ในระหว่างนั้นทำไมทำไมดำเนินการต่อไปเลย

ค่ะ แม่อยากไปนั่งด้วยจังเลย
ไม่ใช่อะไรค่ะคือเราอยากได้คำตอบนะคะ

เรากำลังเข้าใจหน่วยงานรัฐถูกหรือเปล่านะคะ
ทีนี้พอพอฟังจากกรมศิลป์แล้ว

คือไอ้สิ่งที่มันขาดไปคืออะไรแล้วมันต้องมีหรือไม่

ทำไมกรมอุดถึงไม่รอกรมศิลป์ถูกไหมคะ
ทีนี้เอาผู้รับเหมาบ้างค่ะคุณธิรวุฒิ

สำคัญกับเมืองหรือว่ามันเก่าแก่
มันมีคุณค่ายังไงผู้รับเหมาทราบไหมคะ?
ผู้รับเหมาก็ทราบว่าเป็นอาคารเก่า
แต่ว่าเขาก็ไม่คิดเขาก็ตอบมาตามตรงว่าเขาไม่รู้ว่ามันมีคุณค่าอะไรมากมายขนาดนี้
นะครับ ในส่วนของเขานะฮะ เขาก็รู้สึกเสียใจ
เข้าใจค่ะแต่แต่จริงก็ไม่ดิฉันก็ถ้าแบบเอาแฟร์คือ
ผู้รับเหมาก็คือรับงานมานะคะก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นอำนาจเขาที่จะไป
ไปง้างไปคัดค้านอะไรนะคะ ก็ทำตามสัญญาจ้างครับ
ค่ะ ซึ่งไม่มีแบบแปลนอะไรครับ ทีนี้ค่ะในส่วนของไม้
ไม้เนี่ยตกลงเอาอย่างนี้นะคะให้คุณธีรวุฒิประเมินเลย
ในที่ประชุมสรุปว่าไม้ที่ลื้อออกมาเนี่ยคือไม้ที่เตรียมจะนำกลับไปสร้างใหม่
หรือจะนำกลับไปสร้างใหม่หลังจากที่มีกระแสต่อต้าน
ตอนเป็นข่าวคะ ครับคือคือเบื้องต้นเราก็ได้เห็น
เอกสารบางส่วนเนี่ยคือในรายการนะครับ
คือการลื้อเนี่ยคือมันลื้อออกไปนะครับมันไม่ได้ทำบัญชี
อะไรนะครับแล้วก็มีแค่รายการแค่ประตูหน้าต่าง
คือบางส่วนเล็กน้อยเท่านั้นที่มันปรากฏอยู่ว่าใช้ของเดิม
แต่ของใหม่เนี่ยไอ้แต่ของที่ที่มันจะสร้างกลับมาใหม่เนี่ย
มันไม่ได้ปรากฏว่าให้จะต้องเอาของเดิมมาใช้ครับ
มันไม่ได้ปรากฏรายละเอียดตรงนั้น
ก็ไม่ได้เหมือนกับว่าไม่ได้มีการกำหนดล็อกเอาไว้ว่ายังไง

ใช่ครับมันมันค่อนข้างที่จะเปิดกว้างมากอะครับ
ซึ่งอาจจะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้
แล้วก็มันตรวจสอบไม่ได้ด้วยเพราะมันไม่มีแบบสำหรับก่อสร้าง
คุณธีรวุฒิคะมีคนย้อนถามกลับไปตั้งแต่ต้นทางเลยไหมคะ
คืออาจารย์ปริญญาชูแก้วนะคะ จากลาดกระบังอะค่ะ

อาจารย์บอกว่าจริงแล้วเนี่ยมันควรจะมีตัวรายงานในการสำรวจ
คือมีคนถามหาไหมคะว่าที่สำรวจตั้งต้นเลย
เพื่อประเมินว่าเสียหายแค่ไหนเสียหายตรงไหนต้องใช้วิธีไหนเนี่ย
มีคนได้ถามในที่ประชุมไหมคะว่ารายงานตัวนี้มีไหมคะ
ก็สอบถามครับว่ามีการศึกษาประเมินคุณค่าแล้วก็สำรวจรังวัด
ทุกอย่างเกี่ยวกับเรื่องแบบวิศวกรรมโครงสร้างเนี่ยมีไหมไม่มี

ก็ทางทางเจ้าของพื้นที่ครับเจ้าของโครงการ

ไม่มีครับ
ถามใหม่เอกสารที่ได้มาจากจากเพจนะคะ
ที่มีแบบว่าเรื่องของการซื้อสิ่งนั้นสิ่งนี้

อันนี้ตกลงมันมันคือสิ่งที่จะซื้อมาเพื่อเพื่อสร้างอาคารใหม่ใช่ไหมคะ
เพราะฉะนั้นเท่ากับว่ามันหมายความอย่างนี้หรือเปล่าคะว่า
ก็คือจะใช้ของใหม่สร้างอาคารให้แค่เหมือนแบบเก่า

อันนี้อันนี้มันมันตามสื่อนะครับ

มันต้องตรวจสอบเพราะว่าตอนนี้คือมันเราไม่สามารถ

มันไม่มีการจดบันทึกอะไรสักอย่างเนี่ย

ว่าไม้ที่ลื้อมาเนี่ย

มันก็ยังเป็นประเด็นอยู่นะครับ ตกลง
มีข่าวว่าย้ายออกไปนอกพื้นที่แล้ว
อะไรพยายามจะหลบเจ้าหน้าที่

เพราะว่าทางเราก็ต้องมันต้องดูข้อมูลก่อนนะครับว่ามัน

มันต้องต้องได้รับการตรวจสอบอะครับเพราะว่า

แต่ปัญหาคือว่ามันไม่มีแบบที่จะสำหรับตรวจสอบเลย

ลื้อออกมาเท่าไหร่แล้วเก็บอย่างไร

มันไม่มีตรงนี้ให้ตรวจสอบครับ

น่าจะมีหน่วยงาน
จำนวนไม่น้อยนะคะที่อยู่ในห้องประชุม

ถ้าสังเกตจากการอธิบาย

เป็นหน่วยงานไหนที่ให้คำตอบซะเป็นส่วนใหญ่คะ

เสนอโครงการนะฮะแล้วก็ในส่วนของกรม
กรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์นะฮะ
ก็มีท่านรองอธิบดีแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วมีทางกรมศิลปากรนะครับ เข้ามาตอบคำถาม อืมค่ะ ค่ะ คุณธีรวุฒิคะได้

แล้วก็เข้าใจมากเลยนะคะว่าทำไมถึงขอ
ให้มีการประชุมกันทุกสัปดาห์เพราะว่า

หลังจากนี้เนี่ยดิฉันไม่แน่ใจว่าจะมีการ

อาจารย์ค่ะขอคำถามเดียวค่ะสั้น
ประเมินว่าตกลงแล้วมันทำตามขั้นตอนไหมหรืออาจจะทำแต่ไม่ละเอียด
หรือ เขาอาจจะเข้าใจว่ามันไม่ต้องทำ
คืออาจารย์คิดว่ามันน่าจะมีความเข้าใจผิดกัน
หรือว่าจริงผิดพลาดจริงคะ
ในการทำงานอาคารเก่าลักษณะอย่างนี้ครับ
เอางี้นะทุกคนเห็นอาคารหลังหนึ่ง

เอาเอาคนห้าหกคนไปยืนดูอาคารหลังเดียวกันเนี่ย
มันจะตีไม่เหมือนกันเนาะอันนี้เรื่องหนึ่ง
แต่เผอิญว่าหลังเนี้ยมันแตกต่างจากเคสที่ผมพูด
เพราะมันเป็นอาคารที่คนพูดถึงในวงกว้าง

แล้วไม่ใช่ว่ามันมันอยู่ในในในดงกล้วยอะที่ไม่มีใครเห็นน่ะ
มันเป็นพื้นที่ที่คนเข้าไปดูอยู่แล้วแล้วทุกคนพูดถึง
คุณจะไม่สำนึกเลยเหรอว่ามันสำคัญกับเมืองนี่เรื่องหนึ่ง
อันที่สองเนี่ยในเมื่อคุณสำนึกแล้วเนี่ยว่าคุณจะรักษามันแล้วเนี่ย
คุณไม่ปรึกษาผู้รู้หรือหรือหรือคุณรู้ว่านี่คือสิ่งที่มันถูกต้อง
แต่เผอิญว่าถ้ามันถูกต้องคนต้องชื่นชมสิ
แล้วเราก็คงไม่มาคุยกันในรายการจริงว่าถ้ามันถูกต้อง

ก็มันไม่ถูกต้องไงครับคนที่ต้องบอกว่าเราแล้วเกิดอะไรขึ้น

คราวนี้ว่าในเมื่อมันถูกต้องเราจะแก้ไขอะไรยังไงต่อ

อาจารย์ตั้งคำถามไว้เดี๋ยวที่ฉันจะถามด้วยค่ะ